เรื่องของอุบัติเหตุเราฝากเตือนกันทุกวี่ทุกวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันเข้าสู่หน้าฝนเต็มรูปแบบแล้วเนาะ
ฝนตกถนนลื่นอุบัติเหตุมันก็เกิดก็เลยต้องมาฝากเตือนกันแบบนี้ติดตามในช่วงตะล่อน พา แปด พา แปด
เอามาให้ดูกันอย่างเงี้ยก็ไม่ได้บอกอย่างเดียวนะว่าเอ๊ะไออุบัติเหตุที่เกิดเนี่ยมันเป็นเพราะฝนตกถนนลื่นบางครั้งบางครามันก็อยู่ที่ตัวเราด้วยนะเพราะฉะนั้นอย่างแรกนะที่ฝากเตือนกันคือถ้าฝนตกถนนลื่นแล้ว ขับให้ช้าลงครับมันจะช่วยลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้ส่วนลักษณะการเกิดเหตุแบบนี้ยังไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกแต่เรา

ไม่ได้มาบอกว่าใครผิดใครถูกนะแต่ฝนตกถนนลื่นแบบนี้มันมีปัจจัยเยอะที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุอย่างแรกฝนตกถนนลื่นถูกไหมควบคุมรถลำบากอย่างที่สองฝนตกลงมาการมองทัศนียภาพทัศนวิสัยมันยากกว่าเดิมมันมายังไงคุณทัศนียภาพทัศนียภาพข้างทางวิสัยในการมองด้วยมันลำบากกว่าเดิมถูกไหมไม่ว่าจะเป็นรถ
หรือรถเล็กอย่างมอเตอร์ไซค์เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังมากกว่าเดิมเป็นพิเศษเอามาให้ดูกันเพื่อฝากเตือนกันเพราะเป็นห่วงครับ
ดูดิจังหวะนี้โอ้โห บางทีเบรกแล้วแหละใช่ไหมแต่มันก็ต้องมีจังหวะที่มันเบรกไม่อยู่สไลด์ไปบ้าง